รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชัยยามิตรชัยออกเพลงใหม่
ฝนพำที่ลำนาลาย
เทซะลงข้างถนนเลย

นี่เราก็ทำงานกันไม่หยุดเลยนะ

เจ้าของร้านก็น่าจะมีโบนัสให้พวกเราสักหน่อยเนอะ น่า

พวกเราก็ไม่มีที่ติอยู่แล้ว
เพราะอีเจ๊แม่งติไปทุกที่อยู่แล้ว
ถ้าเราพูดไปถ้าเจ๊ยังมีชีวิตอยู่
เขาคงได้ยินเขาคงขึ้นโบนัสพวกเราอะนะ

เราต้องจุดธูปบอกเขาให้เขารู้ตัว
ว่าพวกเราอยากได้โบนัส ใช่

เอ้ย เอ้ยเอ้ย

สิ นั่งลงพี่บอลนั่งลง

แล้วคิดเหรอว่าคนสวยหน้าตาดีอย่างเจ๊

อะอะอะอยากได้โดนัทเดี๋ยวซื้อเลี้ยงเดี๋ยวซื้อเลี้ยง

โดนัทจะมากินให้น้ำตาลขึ้นไงเจ๊

โบนัสอะเอาแบบสักสิบเดือนสิบเดือน

มีแต่โดนัทกินให้อินซูลินกระเจิดกระเจิงไปเลย
โอ้ยนี่ก็หวานเต็มตัวอยู่แล้วเจ๊
นี่ถ้าอยากได้โบนัส
พวกคุณคุณทั้งหลายต้องตั้งใจทำงานให้ได้ยอดขายสักวันละ สี่ห้า ล้าน
แล้วหลังจากนั้นเจ๊จะให้โบนัส

เจ๊ปิดร้านขายเถอะ

ถ้าจะขายม้าต้องย้ายไปอยู่สุโขทัย

ใครไข้ค้าม้าค้า

ถ้าจะเอาสี่ห้าล้านนี่ต้องขายร้านเจ๊แล้วล่ะ
โอ๊ยไม่ขายร้านเร่งยอดขายเร่งยอดขาย
กันออกมากัดออกมาแล้วเดินหาลูกค้าเดี๋ยวก็ได้

ห้า ล้าน อะ โอ้ยเจ๊เอาอะไรมาพูด

เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการดับอารมณ์นะ

เอางี้เดี๋ยวตอนเย็นปิดร้านเจ๊พาไปเลี้ยงข้าว

ให้เลือกกันมาว่าอยากกินอะไร

พาไปเลี้ยงข้าว เลี้ยงจริงๆ อะ

เลี้ยงแต่ข้าวกลับให้ออกเองอะดิ
แล้วเจ๊พูดอะไรผิดเจ๊ก็บอกแล้วว่าเลี้ยงข้าว

ไม่เลี้ยงแต่ข้าวสิแต่วันนี้ให้เลือกได้เลย

อยากกินเนื้อเนื้อย่างกระทะ

ก้นกระทะมันดำกินไปก็เป็นเขม่าวติดปอด

ไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊ อะไรอะ

ที่ร้านดังๆอะ ร้านอะไรวะร้านอะไรอะ

เออ ไอ้นี่ดีกว่า
เปเปอร์ลัน อ๋อ

แต่ว่าเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเขามีกี่เมนู

ต้องกินเมนูที่ถูกที่สุดเท่านั้น

แล้วไอ้ร้านเปเปอร์รันเมนูไหน
ราคาถูกที่สุด

สามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด

ข้าวแกงกะหรี่ซีฟู้ด
สอง ข้าวเปปเปอร์แซลมอน

สเต็กบาร์บีคิวไก่และหมู
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
สวัสดีค่ะ

ราคา อยู่ ที่ สอง หนุ่ม สุดหล่อ

ได้ถึงข้อแจ็คพอตแล้วเรามา

เขาจะทำแจ็คพอตครั้งที่สามของเราแตกได้หรือไม่ นี่คือคำถามข้อแจ็คพอตของคุณ

แคมเบลค่ะซุปกระป๋องนะคะอันแรกนี่ค่ะ
เป็นซุปผักและมักกะโลนีเข้มข้นสองร้อยเก้าสิบแปดกรัม
อันที่สองค่ะเป็นซุปหอยลายเข้มข้นน้ำหนักเท่ากันค่ะสองร้อยเก้าสิบแปดกรัม
และสุดท้ายซุปครีมไก่และเห็ดชนิดเข้มข้นน้ำหนักสามร้อยห้ากรัม
คุณเตวิทคุณเจมส์ นี่คือคำถามข้อที่ แปด ของคุณ มูลค่า มันเยอะ
แสนบาท ซุปจากแคมเบลทั้งสามรสชาตินี้ รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ?
มา สองกระป๋องนี้ค่ะน้ำหนักเท่ากันสองร้อยเก้าสิบแปดกรัม
และอันสุดท้ายน้ำหนักสามร้อยห้ากรัมคุณวิเคราะห์ให้ดี
คุณได้บทเรียนแล้วจากในข้อเก้าอี้
ข้อที่เจ็ดเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ว่าอันนี้
เขาจะหลอกอะไรคุณอีกมั่งทีมงานอะ

ตอนนี้คุณใช้เกณฑ์อะไรตัดสินใจคะ

ในการเลือกว่าของอะไรถูกที่สุด

แล้วผักเนี่ยมีมักกะโรนีข้างในด้วยบอแพงแม่นบอค่ะ

คุณเตวิทกับคุณเจมส์

ว่าซุปกระป๋องจากแคมเบลสามกระป๋องนี้
กระป๋องไหนถูกที่สุดคะ

ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงจิ้งหรีด
เขาเลือกแล้วค่ะว่าซุปผักและมักกะโรนี

นี่คือสินค้าที่คุณเลือกว่าถูกที่สุด

ตื่นเต้นจนยืนไม่ได้เลย

ขอให้ซุปหอยลาย

เงินหนึ่งแสนเป็นของคุณ
แต่ถ้าถูกกว่า

ว่าแพงกว่าหรือถูกกว่า
ให้ดูเลขท้ายก่อน เก้า เจ็ดสิบเก้า ถ้าหก

ห้าสิบเก้า ศูนย์บาท

ขอให้เป็นหกสิบเก้าค่ะ

ดิฉันจะให้เวลาคุณได้ชอกช้ำค่ะ
คุณเตวิทและคุณเจมส์ไม่ปอบเพื่อนหน่อยเหรอคะ

จะลงไปนั่งด้วยกันหรือว่าจะพยุงกันขึ้นมา

คุณพลาดเงินแสนไปแค่
เสี้ยววินาทีกับการตัดสินใจ
แสดงว่าข้อที่เจ็ดไม่ได้ให้บทเรียนอะไรคุณเลย

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เยอะกว่าแล้ว

คุณเตวิทเหมือนคุณจะช้ำสุดเลยอะ

เสียดายนะทางเราก็เสียดายค่ะ
อยากให้คุณได้ตังค์กลับบ้านไปค่ะ
ตอนมานี่หนุ่มเขาสดใสมากนะคุณผู้ชม
ตอนกลับหดหู
ไต่อันดับมาตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด

เห็นก็บอกว่าอีกคนนึงเป็นแอร์

คุณมุกและคุณเจน

แต่การกระทำเมื่อกี้นี้ค่ะคุณ

เห็นบอกว่ามีคนหนึ่งเป็นแอร์มีคนหนึ่งเป็นพัดลม

เป็นที่ปรึกษาการเงินและการลงทุน
เก๋จังเลยอะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงอะ

ว้าวถือว่าเป็นเพื่อนคู่ซีกันแบบยาวนานมาก

เครื่องสำอางเสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าคือ

จะมาในโหมดที่คุณช้อปปิ้งแล้วถนัดกันหรือเปล่า

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ทำไมอะแล้ว น้า วิ่งหนีมาเนี่ย โอ้ย เลาะ ก็มัน
ฉันก็จ่ายตังค์คนเดียวเลยอะ โอ้โหรอตั้ง

ไอติมทอด เออ เออ

เป็นไอติมที่ไม่ต้องซื้อน้ำกินเลย

ไอ้นี่ไม่รู้ซะแล้ว ฮะ
เดี๋ยวพระเสกหนังควายเข้าท้องซะนี่ ทำไมอะ

อมจะตายอยู่แล้วเราอะ บอล

นี่เขี้ยวเสือเว้ยทีเด็ดเลย

เจ้าของนี่สั่งซื้อทางเน็ตนะ

ผมอะ นี่ เฮ้ย
ดี๋ยวนี่เขี้ยวเสือหรือฟันหน้านะค่อม
ไม่ใช่ มันอยู่นี่

เอางี้ดีกว่าพี่เบิร์ด พี่เอามาโชว์เนี่ย เออ
พุทธคุณอิทธิฤทธิ์ขนาดไหน เออ โอ้โห สุดยอดเลย
ยิงรันฟันแทงไม่เข้าอายุยืนเป็นร้อยปี

อายุยืนเป็นร้อยปีเลยเหรอ ไม่เมื่อยแย่เลยเหรอนั่งมันก็ได้ เออ

ไม่ใช่อาชื่อยุแล้วไปยืน

อยู่เพราะปลาเนี่ยเบอร์โทร

หาปลาคุณมุกอะ

นี่นี่นี่พ่อตาฉันให้ไว้

อายุไม่ยืน
เอาทำไมพ่อตาตายอะ
แหม คนที่มันมาลุมตี

เวรตีซะตายเลย

เออ เอาไปดิฉันปล่อยแกร้อย

เอาฟันหน้าแล้วครอบไปยังดีกว่าอีก

มวยเขี้ยวเสือฉัน ไหนผมขอดูหน่อย

ผีจับขาหนู ดีนะผีจับขาหนู
โอ้โหพี่นี่เคยเป็นหมอจับผีมาก่อน

ผีที่ว่าเนี่ยเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย

ถ้าเราทายผีดิบเดี๋ยวก็ถูกกันดิ ผีจับจับขาหนู แล้วยังไงอีก แล้วมันผีเข้าสิงหนูไหมผีใช่ พี่หนูอยาก
เข้านี่ต้องไอ้ไอ้ไอ้ ได้อะ ทำเป็นเล่นไปนะหนูอยู่คนเดียว

แล้ววันนั้น ผีอำพี่ว่าไง เออ ผีอำเนี่ย

มาเร็วอะ หนูอย่าไปอยู่คนเดียวอย่าทำเป็นเล่นนะต้องไหว้
พระก่อนนอน ผีเข้าไม่เท่าไหร่บางคนนี่อยู่คนเดียวโดนผีคาเดิน เออ
ไม่ได้ โอ้โห เข้าเข้าแล้วไม่ไปไหนอะ เบิร์ด โอ้ยผีก็ใจดำเนอะแค่นี้ อะ
เข้าให้มิดมาคา เออ นี่เอางี้ตกลง ผีอยู่ที่ห้องอยู่ป่ะ เฮ้ยผีดิบกระเทียม กระเทียม ผีบ้า ใช่
ช่วยหนูได้ อ้าวเคยดูแดร็กคูล่าป่ะ เออนี่ มันปราบได้เหรอพี่ เคย